หิรัญทรัพย์นั่นเองนะคะบอกเลยว่าคนนี้ขอลงพื้นที่ไปฉีดพ่นฆ่าเชื้อนะคะ
เชื้อโควิดตามบ้านตามสถานที่ต่างพี่ทูลบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเหลือชาวบ้านด้วยนะคะ
ไม่ได้ไปคนเดียวค่ะไปพร้อมกับชุดเฉพาะกิจกู้ภัยสว่างเมธีธรรมสถานสามร้อยยอดค่ะ
เดินทางไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับชุมชนวัดใหม่พิเรน
พร้อมกับให้กำลังใจส่งมอบเจลแอลกอฮอล์ทำความสะอาดมือนะคะณชุมชนวัดใหม่พิเรนที่เขตบางกอกใหญ่ค่ะ
พี่บ๊อบบอกกับเรานะคะว่าภูมิใจแล้วก็ดีใจมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของมวลชนอาสากลุ่มพลังนาวีสัมพันธ์ค่ะ
แล้วก็เจอแบบนี้นะคะเห็นพี่น้องประชาชนเดือดร้อนก็อยากไปให้กำลังใจ
ขอให้ประชาชนทุกคนดูแลรักษาสุขภาพอดทนร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ
เพื่อฝ่าฟันวิกฤตโควิดสิบเก้าไปด้วยกันนั่นเองค่ะ
วันนี้ทีมงานทุกคนก็เตรียมพร้อมกันหมดแล้ว
แล้วเราก็มีความสุขมากที่ได้มาทำภารกิจนี้
ร่วมกับประชาชนทั่วไปชุมชนเองก็มีความสุขนะครับ
ให้ซึ่งกันและกันให้ทุกคนเนี่ยตระหนักว่าอยู่ตลอดเวลาว่า ทุกอย่าง
ทุกอย่างมันจะพ้นผ่านไปได้ถ้าเรารวมตัวกัน
รวมความสามัคคีด้วยกันและเราจะพ้นมันไปได้ครับ

สู้ค่ะ อืม สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความนะ